คุณผู้ชมครับเขาว่ากันว่าเด็กนะจะเห็นอะไรที่บางครั้งผู้ใหญ่ไม่ได้เห็นแบบนั้น
คุณแม่บอกว่าขนลุกมากลูกอายุแค่ขวบเศษ
นั่งคุยกับใครก็ไม่ทราบนั่งหัวเราะกับใครก็ไม่ทราบ
สุดท้ายบ๊ายบายด้วยนะแต่แม่นั่งอยู่แม่มองไม่เห็นนะ
แต่ถ่ายคลิปนี้มาให้ดูครับ
ม่าสุทธิภาษี

น้อง ตอนท้ายมีการจุ๊บลา จูจุ๊บ น้องคุยกับใครอะ จูจุ๊บ ลา จุ๊บ บ๊ายบาย แล้วหัวเราะแบบเหมือนเล่นกับอะไรบางอย่างคือถ้าเป็นแม่เนี่ย ลูกหัวเราะแบบนี้คือเล่นกัน เล่นกัน แต่นี่มองไม่เห็นใครเลยอะ ใช่ไหมฮะ เออ นั่นน่ะสิ เล่นกับใครอะคะ
คุณแม่พยายามแพนกล้องไปที่กระจกแล้วเหนือด้านหลังของน้องคือมีหิ้งพระอยู่
แต่ว่าสิ่งที่น้องนั่งคุยนั่งหัวเราะนั่งเล่นมันไม่มีใครอยู่ตรงนั้น
ก็ไม่รู้น้องเล่นกับใครน้องเห็นอะไรก็ไม่ทราบ เป็นแม่ซื้อหรือเปล่าก็ว่าอย่างนั้น
น้องชื่อว่ายูตะอายุหนึ่งขวบสิบเดือนเท่านั้นคุณผู้ชม
แม่บอกว่าอยู่ก็ลุกขึ้นมานั่งแบบนี้แล้วขำคนเดียว
แม่ก็เอ้ยลูกคุยกับใครก็ไม่รู้ นะฮะแล้วคล้ายกับมีคนมาเล่นด้วยครับ
แต่คุณแม่ไม่ได้ยินก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาแอบถ่ายเอาไว้
เพราะอยากรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นอะไรปรากฏว่าก็ไม่เจออะไร
แต่น้องยูตะเนี่ยก็ยังหัวเราะไม่หยุดเหมือนมีคนหยอกล้อกันอยู่บางครั้ง
กวาดตาไปมองเหมือนมองอะไรสักอย่างแต่แม่เองก็มองไม่ได้เห็นเหมือนที่ลูกเห็นนะฮะ
ตอนท้ายคุณแม่ขยับเข้าไปใกล้ ก็อย่างที่เห็นนะน้องทำมือแบบส่งจุ๊บอะส่งจูบให้แบบ ค่ะ
เหมือนคล้ายกับลากับเพื่อนที่ไม่มีตัวตนที่น้องเขาเห็นนะฮะ
โอ้โหชาวเน็ตเห็นเราก็เห็นคลิปนี้เราก็บอกโอ้โหเป็นแม่ซื้อหรือเปล่า
เขาว่ากันว่าเด็กจะมีแม่ซื้อมาเล่นด้วยอะไรแบบนี้นะครับ
เพราะว่าเด็กแล้วมักจะเห็นอะไรที่ผู้ใหญ่มองไม่เห็น
บางคนสังเกตเห็นเขาบอกว่าในห้องมันอาจจะมีอะไรที่แบบไม่เป็นมงคลหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะฮะ

เพราะคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมเขามีกระจกอยู่ที่ปลายเตียง
คือตามความเชื่อของคนโบราณโบราณเขาไม่ควรจะมีกระจกไว้ที่ปลายปลายเตียงปลายเท้า
มันเป็นสิ่งไม่ดี นะฮะก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่น้องเห็นคืออะไร ค่ะ
แต่ว่าก็ลองปรับดูตามที่หลายคนแนะนำแล้วกันเนาะ นะ ค่ะ